มีเรื่องราวสะเทือนใจจากจังหวัดบุรีรำนะฮะ

เพราะว่าเป็นลูกของลูกชายคนเล็กที่เอาไปทิ้งเอาไว้

ล่าสุดเนี่ยหลานคนนี้ถึงเกณฑ์ในการทำบัตรประชาชน
แต่ทำไม่ได้เพราะไม่มีใบแจ้งเกิด

ยายบอกว่าลำพังจะเอาเงินไปซื้อข้าวกินยังไม่มีเลย

ก็วิงวอนผู้ใจบุญช่วยยายกับหลานหน่อยเถอะ
ดูสภาพบ้านเขาก่อนจะเอาเงินหมื่นจากไหน
ทีมข่าวก็ไปตรวจสอบเรื่องนี้อยู่ที่ตำบลลุมปุ๊กอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะฮะ
เป็นบ้านของนางหัดโพเงินอายุหกสิบเก้าปี
เนี่ยคุณผู้ชมมันยังเรียกว่าบ้านได้อยู่เพราะว่ามันก็มีผนังครบสี่ด้านอะนะ
ห้องน้ำยังไม่มีไฟยังไม่มีใช้เลยนะครับ
คือเอาเศษไม้มาแปะเอาเป็นเพลิงเล็กพอคุ้มแดดคุ้มฝนได้แล้วฮะ
ที่สำคัญไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำนะครับ
บ้านหลังนี้ยายหัดอยู่กับหลานก็คือเด็กชายธีระเดชโพทองหรือว่าน้องเบนเทนอายุเก้าขวบนะครับ
เรียนชั้นปสี่โรงเรียนวัดสว่างบริบุรพา
หัดบอกว่าน้องเบนเทนเป็นลูกของลูกชายคนเล็กเอาไปทิ้งเอาไว้ตั้งแต่สองขวบ
แล้วลูกชายกลับไปทำงานขับรถบรรทุกแล้วก็ไม่ติดต่อกลับมาอีกเลย
ตั้งแต่นั้นมายายหาเลี้ยงหลานครับลำพัง
ก็หาขายของกันไปผ่าลูกกระบุกเอาไปขายบ้างนะประทังชีวิตสองยายหลานกันไป
แต่ว่าตอนนี้เบนเทนอายุเก้าขวบมีคนบอกว่าอายุของน้องเนี่ยสามารถไปทำบัตรประชาชนได้แล้ว
บัตรของเด็กนะฮะแต่ยายเนี่ยไม่มีหลักฐานการแจ้งเกิดอะไรกับหลานเลย
ก็เลยทำบัตรประชาชนไม่ได้นะครับยายบอกว่ายายเคยไปปรึกษาสารวัตรกำนัน
เพื่อยืนยันความสัมพันธ์ทางสายเลือดว่าเป็นยายหลานจริงหรือเปล่า
แต่ค่าตรวจเนี่ยหลานห้าพันยายห้าพัน
หลานห้าพันยายห้าพันเป็นเงินหนึ่งหมื่นบาท โอ้โห
แล้วจะเอาเงินจากไหนจริงแล้วเกณฑ์ในการทำบัตรประชาชนของเด็กคือเจ็ดขวบใช่ไหม
ลูกผมไปทำตั้งแต่เจ็ดขวบเลย แต่ว่าเด็กคนนี้เก้าขวบแล้วไง
ปีแล้วไม่มีบัตรประชาชนนะฮะยายหัดบอกว่าโอ้โห
ไม่มีปัญญาหรอกเงินไม่มีหรอกใครจะไปหาเงินได้เยอะขนาดนั้นล่ะ
หมดหนทางทำบัตรประชาชนให้หลานก็เลยฝากวิงวอนผู้ใจบุญ
คนที่จะไปช่วยเหลือกันได้เผื่อวันไหนยายไม่อยู่แล้ว
อนุญาตนะยายบอกว่าเผื่อวันไหนยายตายไปแล้วเนี่ย
หลานจะได้ไม่เป็นคนไร้สัญชาตินะจริงแล้วหลานเป็นเด็กเรียนดี
ถ้าเกิดมีบัตรประชาชนอย่างถูกกฎหมายจะได้เรียนสูงและมีอนาคตที่ดีต่อไป
เห็นใจจังเลยนะฮะอะล่าสุดมีข่าวดีแล้วคุณผู้ชมครับ
นายบรรลือบำรำครับประหลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มทะเบียนและบัตรอำเภอเมืองบุรีรัมย์
บอกว่าตอนนี้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ได้ประสานมาแล้ว
ฟรีเลยไม่ต้องเสียแม้แต่บาทเดียวนะแล้วก็จะได้เอาเอกสารไปทำบัตรประชาชนให้หลานนะ
ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะมอบเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุให้กับยาย สามพัน
แล้วก็มีเงินสมทบผู้มีรายได้น้อยผู้ไร้ที่พึ่งอีกสามพันเป็นเงินหกพันบาท
ขอบคุณคนที่เข้าไปช่วยเหลือคุณยายแล้วก็หลานคู่นี้มากนะครับ
ทุกปัญหาเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะอันนี้ต้องชื่นชม
ถ้ามันมีปัญหามันมีทางออกให้ช่วยกันคิดเถอะ
สำหรับช่วยคนที่เขาเดือดร้อน ใช่ค่ะ

แต่ว่าโชคดีนะได้รับการช่วยเหลือแล้วใช่ไหม